เอาละครับเรื่องของมวยนะครับก็ติดตามกันหน่อย

ก็ไปเอาชนะอี้หลงมาก่อนหน้านี้เด็ดขาดมาก

นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์อาหารไทยส่งออกไปเมืองจีนตรามิกูพร้อมกับกลุ่มเพื่อนนักธุรกิจครับ
ก็เดินทางจากซิงไฮที่ประเทศจีนมาเลยนะ เพื่อมาเข้าพบกับทางมิสเตอร์ทีม
แล้วก็นายทิมาธีธรรมชีวะหัวหน้าคณะของค่ายสิทธิ์สองพี่น้อง
มาแสดงความยินดีกับทางเจ้าเมสิทธิชัยนะครับชื่อเล่นของสิทธิชัยก็คือเม
ก็เป็นยอดมวยคนไทยคนล่าสุดแล้วกันที่เพิ่งจะไปคว้าแชมป์อู้หลินฟง
ก็เป็นแชมป์เหมือนกับแชมป์เฉพาะกิจที่จัดขึ้นมาแหละ
ให้นักมวยไทยที่เป็นสุดยอดซึ่งสิทธิชัยถูกส่งเข้าประกวด
เจอกับสุดยอดนักกังฟูเศร้าลินที่ดังที่สุดของจีนเลย

เพราะว่าเขาเคยชนะบัวขาวแบบค้านสายตาชาวโลกมาแล้ว
แต่ว่าครั้งนี้โอ้ไม่รอให้ครบยกครับ
สิทธิชัยไปอัดเลยอาจจะเอาน็อกเลยนะครับ
ซึ่งเฮอร์เจิ้นอยู่ก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ย

ปัจจุบันประเทศจีนมีโรงยิมค่ายมวยครูมวยไทยจำนวนมาก
ไปเปิดสอนทั่วประเทศจีนนับพันเลยนะครับ
ทุกวันนี้มวยไทยก็เป็นที่ยอมรับแพร่หลายมากนะครับ
ในจีนเนี่ยก็เชื่อว่า สามารถขยายธุรกิจได้หลังจากนี้ตัวเองก็เป็นนักธุรกิจด้วยสินค้า
หารไทยส่งออกไปจำหน่ายที่จีนก็มีความยินดีที่จะมีโอกาสเชื่อมความสัมพันธ์นะครับของสองชาตินี่ครับไทยจีนนะครับ
มีการสอนมวยด้วยนะ เออหน่วยก้านเขาใช้ได้นะครับ อุ้ยนี่เตะ เป็นนะเนี่ย นี่นี่ นั่น อะนี่นี่นี่มีเขาเรียกว่ามี

เตะเป็นเตะเป็นเรียนมาอยู่แล้วเรียนมาอยู่แล้ว

จังหวะการบิดเอวเนี่ยนี่เตะเป็นนะครับ
ซึ่งเจ้าเมย์หรือว่าสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้อง
เคยไปชกที่จีนมาแล้วถึงสิบเก้าครั้งด้วยกันนะ

และยิ่งแมชล่าสุดที่ชนะน้องอีหลง
ก็ยิ่งทำให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ
แล้วก็เลยการมาของนักธุรกิจชาวจีนในครั้งนี้

แล้วก็จะนำผลิตภัณฑ์อาหารของตัวเองที่เป็นเจ้าของ

และนอกจากนี้ก็หารือกับมิสเตอร์ทีมที่เป็นผู้จัดการ

ว่าอยากจะขอเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนระยะยาว

ที่ก็คือไฟล์ต่อไปนั่นแหละ
ที่จะชกกับคริสเตียนบาย่านักสู้แองโกล่า
ซึ่งจะชกกันที่ชิคาโกสหรัฐอเมริกา
ต้นปีหน้า ยี่สิบหก มกราคม